ส่วนศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิปนะคะ
ก็จะเริ่มกลับมาแข่งขันกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีนะคะก็จะถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์สี่ทุ่มเหมือนเคยค่ะ
วันนี้ก็จะลาไปด้วยแอคชั่นสวยในศึกวันแชมเป็นชิปกันค่ะ
ส่วนพิชชี่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ